ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วยนะฮะก็จะมีการเกิดเหตุการณ์แล้วก็อุบัติเหตุ
กับน้องนักเรียนเนี่ยหลายต่อหลายเหตุการณ์นะครับล่าสุดอยู่ที่กาญจนบุรีครับ
น้องนักเรียนชั้นมสี่เป็นผู้หญิงซ้อนสามกันไปรถจักรยานยนต์
ไปทำรายงานส่งคุณครูช่วงปิดเทอมแต่กลับไปชนรถกระบาดคันหน้าครับ
แล้วก็ล้มกระบะคันหลังมาเบรกไม่ทันก็เหยียบซ้ำไป
เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าตอนสักแปดโมงครับ
บริเวณถนนแสงชูโตหน้าแขวงการทางทางหลวงกาญจนบุรีครับ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีเข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถกระบะจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ไปพบรถยนต์กระบะสี่ประตูของนายสุชนสุวรรณอายุ แปดสิบหก ปี
อยู่ที่กลางถนนท้ายรถด้านขวานะครับ
มีรอยถูกชนไฟท้ายแตก
หากออกไปเล็กน้อยก็มีรถจักรยานยนต์สภาพด้านหน้าพังยับเยิน
แล้วก็ไปพบศพของนางสาวพรทิพย์รอดอินอายุ สิบห้า ปีนักเรียนชั้นม สี่
คว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือด
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยอีกสองคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หากออกไปหนึ่งร้อยเมตรพบรถกระบาดสีขาวที่ด้านหน้ามีรอยเฉียวชนที่บริเวณด้านหน้าขวา

จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเด็กทั้งสามคนนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา

พอไปถึงจุดเกิดเหตุได้ไปเฉียวชนกับรถกระบะสี่ประตูแล้วก็ล้ม ถลายไป
ขณะเดียวกันก็รถกระบะที่วิ่งตามมาระยะกระชั้นชิดเบรกไม่ทันพุ่งชนซ้ำแล้วก็เหยียบเข้าไปครับ
ทำให้นักเรียนเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสอง
แม่ของน้องที่ประสบเหตุก็รีบมาดู
พอมาทราบว่าลูกนั้นเสียชีวิตก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
เพราะว่าก็เป็นช่วงปิดเทอมนะ

ส่งคุณครูกับเพื่อนก็มาประสบเหตุจนเสียชีวิตซะก่อนนะครับ